ความทรงจำของผมนี่ก็ต้องย้อนไปยุคสมัยพี่ เจาะสนามช่องเจ็ดนะฮะมันจะมาสักช่วงประมาณสักบ่ายสามครึ่งผมจำไม่ผิดนะพี่จะเป็นพี่จักรพันธ์ยมจินดาจะลงเสียงแบบว่าเสียงเพราะมากๆแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
มากๆแล้วก็แล้วก็ทำให้เราเริ่มซึมซับในเรื่องฟุตบอลก็ต้องต้องต้องบอกว่าทางครอบครัวก็ก็มีมีผลด้วยเพราะว่า เวลาเรารวมญาติกัน
ก็เริ่มจะรู้สึกว่า ในสามคนที่บ้า
เราอยากจะเป็นคนที่ ข้อมูลเหนือที่สุด
เวลาคุยเรื่องฟุตบอลหรือกีฬา
ครับ ข้างนี้อีกสองคนนี่นี่จะเป็นใครครับ เป็นน้าเป็นน้าครับเป็นน้าเป็นน้า
เป็นน้องแม่เป็นน้องแม่เป็นคือ
แม่ผมจะมีจะมีพี่น้องสิบคนแล้ว น้าสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่เก้ากับคนที่สิบ

จะไม่ต่างจากผมมากวันที่เก้ากับวันที่สิบนี่เชียร์ทีมอะไรไหมครับ

มันค่อนข้างจะเป็นคนลักษณะที่แบบว่ากวนๆ

ช่องทางหลักจริงๆการติดตามช่วงเด็กๆเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเจาะสนามผมดู
ก็เป็นรายการฟุตบอลที่น้อยมากจะมีอยู่ในทีวีตอนนั้น

เด็กๆเลยเนี่ยชอบทหารอากาศ

ชอบคุณกัมปนาทอั้งสูงเนิน
ชอบ ประทีปปานขาวจรวดใบ้
อ่าอะไรอย่างเงี้ยชอบครับ

ในช่วงยุค แปดสิบนะที่แบบรู้ความแล้วนะ

สเปอร์เนี่ยจะเป็นเจ้าบอลถ้วย

เราดูจากรายการทีวีที่มันมีไม่เยอะนะฮะ

ถ้าเกิดว่าเอาเทปบันทึกการแข่งขันมาให้ดูเนี่ยเขาไม่ค่อยเอาบอลลีกมาให้ดู เขาจะเอาเป็นบอลถ้วยมาให้ดู ซึ่งจะเป็น เอฟ เอ
ครับทำให้เรารู้สึกว่าซึมซับกับสเปอร์ตั้งแต่ช่วงคริสวอดเดิลเกลนฮอดเดิลกาลินแมตบัตอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ดูมาตลอด
เหตุผลหนึ่งที่พอผมชอบสเปอร์เนี่ยผมก็ไปชอบอาดิเลส

ก็ทำให้ทีมชาติเนี่ยนอกจากทีมชาติไทยแล้วผมจะเชียร์ทีมชาติอาร์เจนตินา
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใครรู้จักผมดีก็จะรู้ว่าผมผมจะเป็นแฟนอาร์เจนตินา
แล้วก็สเปอร์เนี่ยพอ มาสักพักหนึ่งอะพอเราเริ่ม
สเปอร์เนี่ยคือคือคือสัมผัสแรกของเรากับฟุตบอลเลย
ผมไปคัดบอลโรงเรียน อัธวิทย์อัธวิทย์บางนา คัดติด อืมครับ
ผมติดในตำแหน่งปีก ปีก ผมได้เสื้อตัวแรกในชีวิตเบอร์ที่ผมใส่คือเบอร์เจ็ด
คือเบอร์เจ็ดอ่า นึกออก แล้วใช่ไหม นึกออกใช่ไหมเบอร์เจ็ดปุ๊บเพราะฉะนั้นผมกลับไปมองอีกทีที่ สวยสวยครับ
แล้วตอนนั้นพอดีมีฟุตบอลโลกประมาณ แปดสอง ที่ผมเห็นทีมชาติเดนมาร์กแล้วผมชอบเสื้อเขามาก
ทีมชาติเดนมาร์กจะเป็นเสื้อแดงแล้วก็จะมีเป็นเป็นเหมือนกับ ลูกศรลงมาอย่างเงี้ยฮะ
แล้วปีกโจมตีเข้ามาในเขตโทษ นั่นมันเป็นตำแหน่งที่เราอยู่ในทีม โรงเรียน ครับ อ๋อ ทิน
ใช่ ก็เลยอินในบอลระบบนี้แล้วก็เริ่มดู แล้วก็ศึกษา นักฟุตบอล ที่ใส่เบอร์เจ็ด ครับ
จนถึงช่วงเด็กประถมอะแต่พอขึ้นมัธยมพอดูฟุตบอลเป็นลงไปในรายละเอียดของเกมแล้วเนี่ย
ผมว่ามันเป็นวัฏจักรนะจริงๆเด็กจริงๆเราก็เคยอินแหละเราก็เคยเป็นวัยรุ่นแล้วก็อินเหมือนเด็กสมัยนี้ที่เขาเป็นแหละ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรดีเลย จนพอ จนพอเซอร์อเล็กซ์เข้ามาเนี่ยหลังจากฟุตบอลโลกปี แปดสิบหก ที่
หลังจากนั้นพอปี แปดหก เนี่ยเซอร์อเล็กซ์คุมสกอตแลนด์ไปฟุตบอลโลกด้วย
เขาย้ายกลับมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วก็ทำยูไนเต็ดหัวทะยานขึ้นมาดีขึ้นดีขึ้นกราฟมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
จนถึงปัจจุบัน ผมก็ว่ามันมันก็เป็นมันก็เป็นเหมือนกับวัฏจักรฮะ
เราเคยเห็นเอเวอร์ตันขึ้นมารุ่งเรืองในในยุคปี แปดสิบ
เราเห็นลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็น Red Machine ในช่วง เก้าสิบ
พอ เก้าสิบ มาช่วงกลางๆถึงปลายๆเป็นก็เป็นทีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็วนกลับมาที่ลิเวอร์พูล
แล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะวนกลับไปที่เอเวอร์ตัน
ผมมองว่ามันเป็นวัฏจักรของฟุตบอลอย่า

แต่ถ้ามองว่า เราเราอินกับความสำเร็จเหมือนที่เขาเป็นกันไหม

แล้วแล้วถ้าเป็นช่วงปีนี้ทีมมี โอ้
ถึงฤดูกาลนี้นะแบบไม่อยากจะพูดถึง
ดีนะมีบอลไทยมาช่วยให้ผมได้แบบว่า
ได้ลืมมันออกไปจากสมองบ้างนะฮะ
ก็อย่างเกมล่าสุดแพ้อาร์เซนอลนี่ก็แบบว่า เออ

สำหรับผมมองว่ามันเล่นดีแต่ว่ามัน มัน

คือถ้าถ้าลองชนะติดติดกันสักแบบว่าหกเจ็ดนัดอะไรเงี้ย
ความมั่นใจมันจะมาแต่ลูปของโซชาไม่ใช่อย่างนั้นไง
ดีมาเจ็ดนัดพังไปแปดนัด
ดีเพราะฉะนั้นความคงเส้นคงวามันไม่มี
แต่ถามว่าเกมในสนามดีไหม
ผมว่ามันโซชาวาง

อ่าใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้น ผมก็งงเหมือนกันกับเด็กสมัยนี้ที่บอกว่า

วิธีเล่นคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าทีเด็ดทีขาดใน
Winner มันอาจจะต่างกันเท่านั้นเอง
ซ้ายเนี่ยเดนิสเออร์วินผมต้องให้เขา อ่าครับ
คู่กลางเนี่ยผมผมก็คงจะต้องเป็นยาสตัม
กับสตีฟบรูซอ่าแล้วกัน
ข้อหาที่มันแบบว่ารักสโมสรมากนะฮะ

คู่กลางนี่ผมถ้าถ้าเล่นเป็น สี่
หนึ่ง เนี่ย คู่กลางผมจะให้เป็นแบรดลอบสัน

โรเบอร์สิบผมให้เป็นโรนัลโด
แล้วหน้าเป้า หน้าเป้านี่ขอคิดนิดนึงนะ
จริงๆใจใจก็ชอบแมคแคลร์อยู่เหมือนกันนะ
รุดฟานนิสเตอรอยอ่า อ่าครับ สถานที่

เป็นแฟนคลับในไอ้ต้าที่เป็นบ้าบอลเนี่ย

พัน คนผมติด ยี่สิบ คนสุดท้าย แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ชื่อต้ามิสเตอร์
ทีมเลยนะผมไปในฐานะ นายสุรชัยวงศ์บัวขาวผมไม่ใส่เครดิตอะไร
ส่วนตัวทั้งนั้น โอ้ยนานแล้วน่าจะสักปี สองพันสิบ นะฮะ สองพันสิบ ทีนี้พอไม่ได้ อันนี้นานนะครับ
เราถามว่าเราผิดหวังไหมก็มันก็ผิดหวังเหมือนกันแต่ว่าเราก็
ยังดำเนินวิถีไปในชีวิตนักร้องอยู่ตอนนั้นก็ยังช่วงนั้นผม
ก็ยังแบบโอ้โหดังระเบิดระเบ้ออยู่เหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่าพอมาถึงปี สองพัน

คือผมซ้อมคอนเสิร์ตประมาณสามเดือนอะคือผมนอนตีสี่ตื่น ตื่นมา
ซ้อมบ่ายโมงแต่ซ้อมเสร็จอะซ้อมเสร็จตีสี่ทุกวัน วันนั้น
ผมตัดสินใจพอพอคนนี้เขาบอกผมมาผมก็บอกว่าเอาวะซ้อมเสร็จตีสี่
เช้าตื่นกัดฟันแปดโมงเช้าไปคัดแบบเบอร์เบอร์เขาเขายังใช้วิธี
เหมือนเดิมคือผมยังเป็นนายสุรชัยวงศ์บัวขาวแต่ทีนี้ไอ้คนในตึกมันจำผมได้
อันจำไม่ได้มันก็เป็นซุบซิบซุบซิบกัน ผมมันมีสามขั้นตอนในการคัดคือ
การพากย์เกม อ่านเป็นสารคดี แล้วก็การพูดตามภาพมีสามด่าน
ผมทำด่านเนี้ยโอเค แต่สองด่านเนี้ย ทุเรศมากด้วยความเบลอ
ใช่ไหม เราเราได้ทำงานให้สโมสรเราภูมิใจเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรเว้ย
ทีสองชั่วโมงได้พันหนึ่งผมดีใจกว่าผมได้เงินเป็นแสนในการ
เพลงเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไง รบกวนช่วยกดเสื้อแมนยูที่ นี่ตัวนี้ผมตัวนี้ผมชอบมากเพราะว่า คนส่วนใหญ่มักจะ
ชอบซื้อเสื้อแมนยูเป็นเสื้อแข่งผมซื้อเสื้อซ้อม ผมชอบผมชอบเพราะ
สีเทาสีชอบ มีเกือบครบทุก season นะแต่ว่าซักบ้างไม่ได้เอา
บ้างนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะเห็นมันบ้าง ทีมชาติไทยแน่นอนผม
มีผมเป็นแฟนทีมชาติไทย นะฮะ แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นยูไนเต็ดของ
สองซีซั่นที่แล้ว อืมนี่ อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากจากอังกฤษอันนี้ตัวนี้ซื้อฝากซื้อ
จากแฮร์รอดนะฮะเนี่ย ก็ก็พากอยู่อย่างนั้นจนวันหนึ่งลิขสิทธิ์
ท้ายก็เราก็มายืนจ่อยๆอยู่หน้าลิฟต์ ว่าเอ๊ะ สงสัยจะ สุดทางแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย กดลิฟต์ลงกำลังจะลงขับขับรถกลับบ้าน มีคนเดินเข้า
เรียกผมว่าหลังพี่ต้าผมหันไปมองเป็นพี่มากสุดเดชสันติ
เลิศประภพ เป็นหัวหน้าทีมผู้บรรยาย เขาถามว่าผมอยาก ถามต่อ
ไปหมดเลย เจ๊ดำนี่ก็อยู่เจ๊ดำที่ภาคกับผมในบอลไทยลีก
ในทีม เหมือนกันที่คู่ที่พากย์กับผมทั้งสองคนอยู่ในเจดก็หลังๆ
เจ๊ดำนี่ก็ไปตามเส้นทางเจ๊ดำนี่คล้ายๆผมจะเป็นนักดนตรีด้วย ร้องเพลง ครับ
ด้วย อะสองคนนี้กระจายไป ส่วนผมเนี่ยพี่มาร์ค บอกให้ผม อยู่ภาค
นด์ ผมพากย์บอลฮอลแลนด์เริ่มต้นปุ๊บ แล้วจากนั้นเหมือนกับ
ผลงานดีมั้ง ได้พากย์อีกเต็มเลย ได้พากย์ ผมพากย์บอลเยอะมากใน ผม
แชมเปี้ยนชิพ อังกฤษ ผมพากย์ลีกเอิง
ผมพากย์บุนเดสลีกาเยอรมัน ผมพากย์
เป็นของผมเลยคือ Edge Sport เป็นกีฬา extreme ทั้งหมด
แล้วก็มีภาคภาคฟุตบอลฟุตซอลไทยไทยลีก
ก็ทำมาตลอดแปดเก้าปีทำจากจะค่าตัวขึ้นมาเรื่อย

ไม่มีใครรู้เลยว่าผมทำเพราะผมใช้ชื่อว่าสุรชัยวงศ์บัวขาวมาตลอด
ผมผมจะผมจะใช้ผมผมรู้สึกว่าไอการเป็นนักร้อง
ก็ใช้กันไปไอ้ต้ามิสเตอร์ทีมาใช้มาแต่ว่าทางทาง
เราของตระกูลเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็เลยจะไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่
หลาย ๆ คนก็ด่าผมนะว่าทำไมผมไม่
ไม่ประกาศไปเลยว่าว่าผมเป็นผู้บรรยายกีฬาอะไร

เริ่มมาตั้งแต่ศูนย์อะ ครับ

ผมจะมาบอลไปที่กาเบรียลแล้วกลับมาที่เนสโต
ขึ้นไปไม่ได้เราต้องเราต้องเราเห็นห้าเราต้องพูดไปสิบ
หมื่นคนหรือร้อยคน ผมก็ต้องเล่นเท่ากัน
อันนี้คือน่าจะเป็นความได้เปรียบ ในการทำงานของผมอีกอย่างหนึ่ง
ที่ว่าน่าจะใช้คำว่าสะเทินน้ำสะเทินบก
คือคือคือเราเราไต่เต้ามาตั้งแต่จุดที่มันเล็กมากอะ
จนมาถึงจุดที่มันสูง แต่ว่าพอคล้ายๆกัน
ผู้บรรยายกับนักดนตรีคือสมัยนักดนตรีผมก็ไต่มาจากนักดนตรีร้านอาหาร
แล้วขึ้นมาในบทสูงความ ประสบการณ์ทั้งหลายแหละ
มันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ
คล้ายๆกับผมมาทำงานบรรยายกีฬาผมก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ
พอโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยประสบการณ์มาสอนกูว่าทำงานทุกชิ้นให้ทำเท่ากัน
ไม่มีการ ไม่มีว่าผมพาก วันนี้ผมพากตราดกับระยองที่แทบจะไม่มีคนดูเลย
เราก็คิดไปเองว่าเฮ้ยไม่มีคนดูกูพากย์สบายๆไม่ต้องไปสนใจหรอก
ไม่ได้ผมต้องพากให้มันเหมือนกัน
จริงๆในจุดเนี้ยผมได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
เพราะจริงๆผมพูดไปในรายการเลยตอนถอดหน้ากากว่า

หน้ากากแรกที่ผมขอเขาเป็นเลยคือหน้ากากปีศาจแดง

ว่ามันเป็นแฟนแมนยู

มันก็ไม่น่าพูดนะ จริงๆ เป้าจริงๆที่ผมอยากแตะที่สุดเลยคือ
ผมไม่รู้ว่าผม ผมถีบความฝันของคนล้มไปกี่คนเนี่ยในประเทศอะ
คนดูบอลไทย เต็มไปหมดเลยเด็กๆที่เก่งบางคนก็เก่งกว่าผมมาก
แต่ว่า เราได้โอกาสที่ดีมาแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้อง ทำโอกาสนี้เผื่อพวกเขาด้วย
ที่เขาฝันเหมือนเราแต่เขามาไม่ถึงเนี่ยเราต้องทำเผื่อเขาด้วย
ขอบคุณมากนะฮะ อันดับแรกขอบคุณก่อนเลย ผมไม่เชื่อว่า
ผมไม่คิดว่าบอลสองแมตช์จะทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปขนาดนี้นะฮะ
คือสายปั่นเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกผมพากย์บอลอย่างนี้มานานแล้ว
แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในชื่อสุรชัยวงศ์บัวขาว
แล้วใช้ชื่อว่า ต้ามิสเตอร์ทีมนำทัพเนี่ย
มันก็ดาบสองคมนะว่าผมจะทำยังไง
แต่ผมว่านั่งคิดผมก็เสียวเหมือนกันบอกตรงว่า
ว่าเวทีมันใหญ่ขึ้นโอกาสโดนด่าผมมีเยอะขึ้น เยอะแน่ๆ

ซึ่ง ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเกรงๆ
แต่ผมชอบความกดดันแบบนี้
ผมก็ทำไปแบบที่ผมทำมาตลอดโดยที่

บางทีมันมันแล้วแต่ผู้บรรยายที่บรรยายคู่กับผมด้วย
แต่ผมรู้ผมจะรู้ผมจะต้องทำทำความรู้จักกับ ผู้บรรยาย

ตั้งแต่สองพันสิบสองอะคือทำคือเรารู้ทางมันดีอยู่ว่าไอ้
คนนี้เราจะเล่นได้แค่ไหนคนนี้เราจะเล่นได้แค่ไหน

ก็ มีมีหลายคนถามผมบ่อยนะว่าผมมีความสุขกับอะไรมากกว่ากัน
ระหว่างการร้องเพลงกับการทำกีฬานะ

มันเหมือนกับข้างบนก็ให้ผมมาให้เขาให้พรสวรรค์ผมมาแล้ว
มันน่าจะเป็นหน้าที่ของผมในการอยู่บนโลกใบนี้ในการร้องเพลงแต่กีฬา
ไม่ใช่กีฬาเป็นสิ่งที่ผมเดินหาเข้ามาตั้งแต่เด็ก
ซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วผมทำแล้วผมมีความสุข
มากๆเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกน้องๆนะถ้าดูอยู่ถ้าเราจะ บ้าอะไรบ้า
ให้จริงแล้วก็เล่นให้สุดนะฮะเราถ้าเราจะชอบฟุตบอลแล้ว
อยากอยากเป็นแบบผมอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาคุณต้องเปิด อะไรอ่าน
ก่อนเลยโดยโดยโดยธรรมชาติเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมีใครมาบอกเลยเราจะต้อง
เปิดอะไรอ่านบ้างตึงตึงตึงไปไหนบ้างตึงตึงตึงตึงตึงก่อน
ออกจากบ้านได้เนี่ยไปเจอคนเนี่ยเพราะเรื่องที่บอกตั้งแต่ตอนต้นไปผมจะ
รู้สึกแอคเสมอถ้าผมมีข้อมูลอะไรเยอะกว่าคนอื่นเวลา
คุยกับใครตลอดวันนั้น เพราะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านผมจะต้องทำแบบนี้
ทุกวัน มันรู้สึกเท่ ได้ครับครับได้ครับผมรบกวนสอง ขอบคุณครับ